คุณผู้ชมครับเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตเครื่องสำอาง
ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีที่เกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้
ล่าสุดคนงานที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเพิ่มอีกสองคนนะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมสามศพด้วยกัน
เราไปไล่เรียงดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากรายงานครับ
เหตุสลดกรณีเพลิงไหม้โรงงานผลิตเครื่องสำอาง
ที่จังหวัดนนทบุรีได้ฆ่าชีวิตลูกจ้างล่าสุดไปจำนวนสามราย
ซึ่งแต่ละรายล้วนตายอย่างทรมานอย่างน่าเศร้า
จากการถูกไฟคลอกทั้งสิ้น และที่น่าตกใจ
พบว่าโรงงานแห่งนี้ไม่มีใบอนุญาตจัดตั้งโรงงาน
และไม่มีการขออนุญาตในการจัดตั้ง
ถ้าเรียกตามภาษาชาวบ้านนี่คือโรงงานเถื่อน
ซึ่งส่งผลสำคัญต่อมาตรฐานการรับมือต่อ
เหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้อย่างปฏิเสธไม่ได้
เมื่อไล่เรียงเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุสลดนี้ขึ้น
เริ่มจากวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตำรวจสภ.ปากเกร็ดรับแจ้งเหตุระเบิด

บริษัทมินเทคและบอราทอรี่จำกัด
เลขที่ สิบห้าทับสี่ หมู่หนึ่ง

ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
จึงประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลปากเกร็ด

พร้อมกับชมรมอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัย
จากนั้นทำการเร่งระดมฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิง
หลังเพลิงสงบเบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตหนึ่งราย

รวมทั้งมีผู้บาดเจ็บสาหัสจำนวนทั้งสิ้นสามราย
และต่อมาเสียชีวิตเพิ่มอีกสองราย
โดยสภาพบาดแผลตามร่างกายถูกไฟไหม้ทั้งตัว
กลายเป็นภาพสลดแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก
จากการสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่า
ต้นเพลิงมาจากชั้นหนึ่งของบริเวณเครื่องจักร
ในห้องผลิตสินค้าได้เกิดระเบิดขึ้น
ทำให้มีเปลวเพลิงไฟลุกไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว
และเป็นเหตุให้คนงานที่กำลังทำงานอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับเครื่องจักร
ถูกไฟคลอกและไฟลวก
โดยก่อนเกิดเหตุมีคนงานทั้งชายและหญิงหลายสิบคน
กำลังทำงานกันอยู่ภายในโรงงาน
ขณะที่คนงานกำลังถ่ายเทแอลกอฮอล์ออกจากถังบรรจุขนาดใหญ่

จู่ถังที่บรรจุแอลกอฮอลเกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง

ลุกไหม้ติดสารเคมีในบริเวณนั้นอย่างรวดเร็ว
ทำให้คนงานพากันวิ่งกรูหนีตายกันออกมา
และมีคนงานที่อยู่ใกล้เคียงได้รับอุบัติเหตุ
ถูกไฟคลอกบาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว
การจะเอาผิดกับผู้รับผิดชอบคงหนีไม่พ้นเจ้าของโรงงาน
โดยพลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเปิดเผยว่า
เจ้าของโรงงานจะมาพบเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง
กับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้
รวมทั้งจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการเอาผิดกับนายจ้างด้วย
โดยการประกอบกิจการส่วนใดที่ไม่ได้รับอนุญาต
พร้อมเตือนไปยังสถานประกอบกิจการอื่นๆให้ตระหนักและให้ความสำคัญ
เกี่ยวกับการดูแลเรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน
เพื่อป้องกันมิให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ทีมข่าว